เช้าแล้วสว่างแล้วอ่านข่าวนี้ได้นะคะโฟกัสไปที่วงกลมสีแดงที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะช่วยวิเคราะห์กันหน่อยว่ามันคือวิญญาณหรือตัวอะไรคะ
เห็นเนี่ย นี่นี่มาแล้ว เห็นไหมอะ เห็นใช่ปะ เออ คือเห็นมีอะไรสักอย่างมันเคลื่อนจากขวาไปซ้ายอะ
ผมมีคำตอบในใจแต่อยากให้ปุ้ยอ่านก่อน
เออเอาได้เดี๋ยวรอฟังคำตอบก๊อฟตอนท้ายนะคะ นะคะ เออ
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งค่ะนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก
ระบุถามนั่นแหละว่ามันคืออะไรเห็นเกือบทุกวันพระเลยกลางดึกสักประมาณตีสองกว่า
เท่านั้นไม่พอนะคะเจ้าของบ้านยังโพสต์อีกคลิปหนึ่งด้วย

มันก็เหมือนเป็นเงาขาวเนอะ
ลุกยิ่งกว่าเห็นไหมวงกลมสีแดงเนี่ย

อันนี้มันเหมือนเป็นการเดินเนอะ

คือคลิปแรกผมคิดว่าเป็นกระรอก
แต่พอเห็นคลิปสองแล้วอันนี้ไม่รู้แล้ว

มีการตั้งคำถามแหละหนึ่งตัดต่อหรือเปล่านะฮะ
คนที่เขาไม่เชื่อเรื่องของเรื่องลี้ลับเรื่องของสิ่งที่มันมองไม่เห็น
เขาก็บอกว่ามันเป็นตัวกระรอกเหมือนที่ก๊อฟตั้งคำถามหรือเปล่า
หรือหนูตัวใหญ่วิ่งบนลวดหนามหรือเปล่า
ส่วนคนที่เชื่อเรื่องพูดผีปีศาจลี้ลับต่างเนี่ยนะ
มองว่าเป็นกระสือหรือพูดผีที่ออกหาอาหาร
แนะนำให้เจ้าของคลิปไปทำบุญซะ

แต่มันก็ดันมาช่วงทุกวันพระ

เออแต่ดูเหมือนคล้ายคนเดินจริง